ค่ะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะกับรถพ่วงขนน้ำมันชนกันกลางสี่แยกค่ะ
รถขนน้ำมันปีนขึ้นแบรีเออร์ไปชนต่อหม้อสะพานอีกรอบนึง
ส่วนกระบะเนี่ยเลยค่ะพุ่งเข้าไป
ชนแบบนี้ซึ่งทั้งทั้งสองคนขับคือคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
แล้วก็คนขับกระบะรอดตายปฏิ

เขาบอกว่าต้องเป็นปฏิหารเหรียญไอ้ไข่แน่

ตำรวจสพเมืองสุราธานีและกู้ภัย
ก็รีบไปตรวจสอบอุบัติเหตุกลางสี่แยกบางกุ้ง
ในพื้นที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองนะคะ
อีซูซูดีแม็กกระบะสีบรอนเงินคันนี้
ไปชนเข้ากับด้านข้างรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน
ทำให้หน้ารถกระบะเนี่ยพังยับเยินเลยค่ะ
ยุบเข้าไปถึงห้องโดยสารแบบนี้ค่ะ
นายสมโชคพรมทองเป็นคนขับรถกระบะคันนี้

เหินขึ้นไปบนแท่งแบรีเออร์

มีนายจรรย์เจริญศิลป์คนขับวัยหกสิบสองปีติดอยู่ในรถ
แต่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือออกมาจากรถได้แล้ว
สอบถามนายสมโชคคนขับกระบะเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถกลับจากตัวเมืองสุราชธานี

ถึงสี่แยกก็เขาเห็นว่ามันเป็นไฟเขียว
เขาก็เร่งเครื่องออกไปตามปกติ
ปรากฏว่ารถพ่วงบรรทุกน้ำมันฝ่าไฟแดงออกมาค่ะ
เบรกไม่ทันจริงเลยชนกันเข้าไปเต็มแรงเลย
หลายคนก็บอกโอ้โหพี่นี่รอดตายหวุดหวิดเลยนะ สำหรับ
คำถามแรกที่ถามคือห้อยพระอะไร
ไปฟังเลยค่ะว่าเขาห้อยอะไร
แกน่าจะป้าไฟแดงมาผมผมอย่างเที่ยวอยู่ ไอ้ ของเขายังไม่ ของเรานี่ ไม่ไม่เร็วผมบอกผมมาเรื่อยๆครับ.
กลับไปดูภาพนิดนึงนะคะเมื่อกี้มีภาพตอนเขาโชว์ให้ดูอะ

บอกเขาแขวนเหรียญไอ้ไข่นี่นี่
นี่เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีรุ่นแรก

ช่วยเหลือเขา อืมก็เอา
ที่แน่รถสองคันต้องถูกนำไป
ย้ายอยู่จากจุดเกิดเหตุแล้วก็ถูกคุมตัวคนขับสองคนเนี่ย